นี้เนี่ยเป็นเรื่องของผัวเมีย

ฝั่งหนึ่งให้ทุกสิ่งฝั่งหนึ่งทิ้งทุกอย่าง

แต่ผัวเมียคู่นี้เมียหอบลูกหนีผัวเลย

ผู้กำกับจะสามารถใช้ธรรมะ
เกลี้ยกล่อมคู่ผัวเมียนี้ได้ไหม เออเนี่ยนะให้อภัยซึ่งกันและกันนะ ฮักกันคิดฮอดยามฮักกันเนี่ย
บ่แม่นว่าสิถิ่มกันอย่างเดียวเด้อ ชีวิตคนเฮาเนี่ย เธออ่านผิดข่าวเปล่าไหนเธอ บอกทุ่มทิ้งไหน เธอบอกนี่เขากอดกัน รักกันจะตายผิดข่าว ใช่นี่ ไงกำลังจะบอกว่า เออ กอดกันแน่น เลย
ถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนั้นเนี่ยมันจะไปต่อยากแต่คู่นี้เขาไม่ใช่แบบนั้น

ว่าทำไมถึงต้องเลิกทำไมถึงต้องแยกทาง
พอผู้กำกับอธิบายปัญหาที่ตามมา

แล้วปัญหาคู่นี้มาจากอะไรอะก็มาจากที่ตำรวจอะไป
เจอผู้หญิงกับลูกเดินเท้าอยู่ริมถนน
ทีนี้พอถามอ้าวผู้หญิงก็บอกว่า
หนูกำลังจะพาลูกหนีไปค่ะ
เพราะว่าหนูแยกทางกับผัวหนูแล้ว

ไม่อยากให้ลูกต้องอยู่ในครอบครัวที่มีปัญหา
ฟังมาถึงตรงนี้แล้วหลายบ้านพยักหน้าเห็นด้วย

ในสภาพที่พ่อแม่ทะเลาะกันด่ากันตีกันทุกวัน

ยังไม่รู้เลยว่าจะพาลูกไปที่ไหนก็เดินมาเรื่อย

คุณคุณมาที่โรงพักก่อน
พอมาถึงที่โรงพักนั่งพักกายพักใจให้หายเหนื่อย
แล้วโทรแจ้งผัวนะให้มาคุยให้มาหาทางออก
ท้ายที่สุดคุยกันไปคุยกันมาอ้าวปรับตัวเข้าหากันได้
เมื่อวานนักข่าวนะคุยกับผู้กำกับเลย
ผู้กำกับก็คือพันธุ์ตำรวจเอกรัฐพล
รัฐพลชัยเพ็ญสงคราม

ว่าผู้กำกับใช้เทคนิคใช้วิธีการยังไงคะ
ทุกคนมีจุด ก็เลยให้ข้อคิดให้ข้อคิดเขาหนักนิดเบาหน่อยให้อภัยซึ่งกันและกัน ก็ลิ้นกับฟัน
ภรรยาก็ให้อภัยสามีก็เลย
เป็นที่มาว่าเข้าอกซึ่งใจเข้าใจซึ่ง
กันและกันคนเวลาไปเป็นวิทยากร เป็นวิทยากรต่างๆผมก็เคยบวชมาแล้วสามครั้ง
ก็มันไม่มีอะไรไปกับเรามีแต่บุญกับบาปก็เอาหลักธรรมมาใช้ให้เขาคิด

เหมือนจะส่งสารมายังพวกเราทุกคน

หนักนิดเบาหน่อยก็ยอมกันไป

เธอเห็นตำรวจดีเธอต้องชื่นชมตำรวจ
ผู้กำกับสพชัยวานนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกรัฐพลชัยเพ็ญสงคราม
เป็นกาวใจให้กับบ้านนี้และไม่ใช่แค่บ้านนี้ด้วย
ยังเผื่อแผ่มาให้ทุกคนที่นั่งดูนั่งฟังข่าว

เอาไปส่วนหนึ่งเอาไว้ใช้นะเอาไว้ซื้อขนมให้ลูกนะ
นี่แหละถึงแม้จะคุยกันประมาณชั่วโมงกว่านะ

กลับมามาจูงมือมาหากันได้
อันนี้คือถือว่าทำหน้าที่สำเร็จแล้วผู้ กำกับบอกแบบ นั้นสุด ยอดครับ ครับ